คุณผู้ชมครับชีวิตของคนเราอาจจะมีท้ออาจจะมีถอยบ้างนะครับ
แต่ว่าเราต้องเติมพลังเติมกำลังใจให้กับตัวเองนะครับ
เพราะว่าข่าวต่อไปที่ผมจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับ
ภูมิใจนำเสนอมากคุณลุงท่านหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
เป็นผู้พิการเหลือแค่ครึ่งท่อนด้านบนเท่านั้นนะครับ
ธรรมดาผู้พิการอาจจะนั่งวิวแชร์แต่คุณลุงท่านนี้ต้องนอนบนวิวแชร์
แต่เขาไม่เคยท้อไม่เคยถอยในชีวิตนะครับ
เพราะว่าต่อสู้กับการใช้ชีวิตแล้วก็ประกอบอาชีพ
หาเลี้ยงชีพด้วยตัวเองมาเป็นสิบสิบปี
ไปดูชมหน้าของคุณลุงผู้เข้มแข็งท่านนี้กันเลยดีกว่านะครับ
คุณลุงท่านนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ

คือคุณลุงสมจิตดวงตาคำหรือว่าลุงเบี้ยววัยหกสิบสองปี
เป็นชาวบ้านปงตำบลบ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
นอนบนวิวแชร์ทำงานฝีมือและก็ปลูกผักขาย
สร้างรายได้เลี้ยงชีพด้วยตนเองด้วยใจที่ไม่เคยท้อนะฮะ
เบี้ยวบอกว่าก่อนหน้านี้ทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราว
แปลงสาธิตคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ปีก่อนประสบอุบัติเหตุถูกรถยนต์ชน
อาการสาหัสขาหักก้นยุบลำไส้ใหญ่แตก
ตอนแรกแพทย์ยังไม่ตัดขาแต่ต่อมาแผลติดเชื้อนะครับ
ก็เลยต้องทำการตัดขาทั้งสองข้างและไม่พอต้องตัดกระดูกสะโพกออกด้วย
เหลือแค่ครึ่งตัวทำให้ภรรยาขอแยกทาง
แล้วก็นำลูกไปเลี้ยงด้วยหลังจากนั้นคุณลุงอยู่ตัวคนเดียวนะครับ
ชีวิตที่เหลืออยู่ลุงเบี้ยวต้องนั่งแล้วก็นอนบนรถวิวแชร์
โดยต่อสายยางเพื่อช่วยในการขับถ่ายตลอดเวลา
เมื่อมีโอกาสเข้าไปอยู่ในมูลนิธิสิริวัฒนาเชสเชียในพระบรมราชินูปถัมภ์
เบี้ยวก็ปลูกผักสวนครัวแล้วก็เริ่มทำงานฝีมือ
เช่นทำที่ขั้นหนังสือทำตุ๊กตาธรรมชาติตุ๊กตาจากลูกหมาก
ลูกมะพร้าวอ่อนแล้วก็เมล็ดผักนานาชนิด
เอาไปขายในราคาถูกในมูลิธิเพื่อเป็นการเลี้ยงชีพ
แล้วก็ขายดิบขายดีมีคนช่วยซื้อคุณลุงเยอะนะครับ
สำหรับประชาชนที่สนใจแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคุณลุง
รวมถึงช่วยเหลือสนับสนุนงานฝีมือของลุงเบี้ยว
เลือกซื้องานฝีมือได้ที่ร้านอาหารลาบต้นยาง
ย้ำกันอีกครั้งที่ร้านอาหารลาบต้นยาง
ถนนวงแหวนรอบสองบ้านสรรผีเสื้อสามัคคี
ตำบลสรรผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ก็อยากจะย้ำให้ไปอุดหนุนคุณลุงได้
และที่สำคัญนอกจากไปอุดหนุนแล้ว

ก็สามารถไปให้กำลังใจกันได้เลยนะครับ